ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดี ครับผม ข่าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะครับ
กลับมาเจอกันหลังครบทรงชาตินะฮะ นี่ ครับ
เป็นอูแมสเธอเยอะมากนะหนุ่ม
ฮะ ไม่อันนี้คือธรรมดาออกไปจะใส่สองชั้น ห้อยห้อย
แต่เวลาที่ทำรายการจะใส่อันนี้เพราะว่ามันจะพูด สบาย พูดได้รู้เรื่อง

ตอนนี้กลัวมากเพราะว่าสถานการณ์มันน่ากลัวจริงๆ
นิวไฮค่ะพุ่งไปอยู่ที่สองหมื่นสองร้อยรายนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสำหรับผู้ติดเชื้อ เพิ่มใหม่สำหรับวันนี้ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองร้อย รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะวันนี้นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า ราย
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ
แล้ววันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายด้วยกัน
ทางด้านในแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็มีการเปิดเผยถึงการควบคุมการระบาดของโควิดสิบเก้า

โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ที่พบผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น
รวมทั้งในต่างจังหวัดจากผู้ป่วยที่เดินทางกลับไปรักษาที่บ้าน
จึงต้องเร่งดำเนินการค้นหาคัดกรองผู้ติดเชื้อ
โดยมีทีมปฏิบัติการสอบสวนโรค
ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดแล้วก็ของคลังกรุงเทพมหานครค่ะ
เพื่อค้นหาผู้ป่วยแล้วก็ควบคุมการแพร่กระจายเชื้อใน
ให้มีการจำกัดวงโดยเร็วที่สุด
จากนี้กรมควบคุมโรคก็มีการเร่งกระจายวัคซีน
ยังจังหวัดต่างตามการจัดสรรของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ

ก็จะมีการทยอยส่งวัคซีนให้แต่ละจังหวัดจำนวนสิบล้านโดส
เพื่อฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมาย
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังแล้วก็หญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
แล้วก็เพิ่มกลุ่มเด็กค่ะอายุสิบสองปีขึ้นไปที่มีโรคประจำตัว
รวมทั้งฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรด่านหน้าในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นการตรวจเบื้องต้นที่ช่วยให้รู้ผลเร็วขึ้นนะคะ
แล้วก็รักษาแบบแยกกักตัวที่บ้านได้ทันที
ส่วนกรณีหากต้องเข้าแยกกักตัวในชุมชนหรือว่าในสถานพยาบาล
แล้วก็ระหว่างรอผลตรวจยืนยันเนี่ยจะต้องแยกออกจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
คือเขาก็บอกว่าอยู่ที่แบบว่าร้อยละสามถึงห้าเนี่ยอาจจะแบบไม่ถูกก็ได้
ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค

ไปที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชน
ท่านบอกว่าเมื่อวันที่สองสิงหาคมเนี่ย
ได้เข้ารับการตรวจหาภูมิคุ้มกันโรคโควิดสิบเก้า
โดยพบว่า ภูมิคุ้มกันขึ้นสูงมากมีค่าเท่ากับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคจำนวนหนึ่งเข็ม
จากนั้นก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล

อย่างคนรถพี่มดเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างตัว

มาณสามหมื่นสาม เพราะว่านี่เขาเคยติดโควิดมา
แล้วนะ ส่วนใหญ่คนติดโควิดแล้วพอไปฉีดวัคซีน
ก็จะ ขึ้นเยอะ แต่ก็มันมีสมการที่แบบว่าแพทแพท แพทพูดอะ
พี่มดตอนที่แพทย์บอกติดไม่ติดแพทย์ก็บอกว่า
บางทีการตรวจภูมิบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาที่กว่าที่เราจะรู้เนี่ย
ก็คือต้องเหมือนให้ร่างกายแอนตี้กับโควิดก่อน

แต่ก็ดูเอาไว้ว่าภูมิของเราเป็นยังไงมันก็สำคัญ
พี่หนุ่มภูมิเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสองกว่า

แล้วแต่คุณว่าคุณไปตรวจแบบที่โรงพยาบาลไหน

แต่ว่าแล้วแต่ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย

แล้วแต่ทฤษฎีของคุณหมอแต่ละท่านที่บอกมา
คุณว่าไง ไม่เหมือนกันเลย คือผมฟังคุณหมอแต่ละท่านมา ไม่เหมือนกันเลย

บางท่านก็จะบอกบอกว่า
ไม่เป็นไรภูมิที่ขึ้นมาเนี่ย
ถึงแม้จะมีแค่ยี่สิบกว่า
ก็แสดงว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อได้ง่าย
เหมือนกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน
แต่ ในเมื่อเราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้ว

ก็สามารถที่จะสู้กับไวรัสที่เข้าไปสู่ร่างกายเราได้

ก็คือหมายความว่าเราก็จะไม่ได้แบบเจ็บหนักไม่ได้เจ็บหนักแล้วก็

ก็คือไม่ลงไม่มีโอกาสลงปอด น้อย ลงปอด ได้
ลงปอดได้ไม่ใช่ไม่ลงปอดลงปอดได้
แต่คืออาการเสียชีวิตคือคือจะแบบมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่า

อย่างลูกน้องแม่ก็จะประมาณสักยี่สิบกว่าอะไรอย่างนี้
เด็กมันขึ้นเป็นสี่ห้าร้อยบางคนขึ้นเป็นพัน
ทั้งที่ฉีดพร้อมกันวันเดียวกันนะนะ
แต่ด้วยอายุอายุมันเกี่ยวเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
อายุอายุยี่สิบกว่าเนี่ยภูมิอาจจะขึ้นเร็ว

คือผมก็อันนี้ผมบอกจริงผมก็ไม่ใช่คุณหมอนะ

ความสับสนมันก็แตกต่างกันไป
คือบางท่านท่านก็จะอธิบายให้ฟังนะว่า
เข้าใจว่าวัคซีนมันน่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับ
ฉีดโรคตับ นึกออกไหมฮะ
โรคตับอักเสบไปตับ อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไวรัสตับอักเสบ

ต่อให้อีกห้าปีหกปีเนี่ยคือวัคซีนมันหายไปแล้ว
แต่ว่ามันเข้าไปในเซลล์เราแล้วอะ

แต่มันเข้าไปอยู่ในในเซลล์เราแล้วอะ

บอกมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยสับสน
ผมก็ไม่รู้ว่าไหนแน่
อย่างหนึ่งคืออันนี้คือเจอกับตัวไง

แล้วก็คนกับรถตัวเองติดหมดเลย

มันจะสู้กับคนกับผู้ช่วยมาดำคนแรก

อายุเพิ่งยี่สิบหก ภูมิขึ้นไปสามหมื่นกว่า
แต่ก็คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว

ถ้าภูมิน้อยถ้าหลักหลักร้อยอย่าง
อย่างนี้โอกาสที่จะติดอีก

คือเขาบอกว่าโอกาสที่จะเจ็บป่วยหนักอะ
มันช่วยได้จริงอย่างน้อยฉีดวัคซีนเนี่ย

จากหนักก็จะได้เบาขึ้น แต่ติดอะฉีดวัคซีนให้กี่เข็มก็แล้วแต่ก็มีโอกาสติดหมด

ยังไงทางออกทางเดียวคือวัคซีนนั่นแหละ

วันนี้ผมเป็นเกาหลีมากค่ะคุณพี่

วันนี้เหมือนดัดให้มันหยิกอะ
มันจะมีความหยิกนิดนึงดูเป็นแบบ
โอป้าเหรอพี่ ไม่ใช่โอป้าหรอกเพราะมันไม่ได้หวี
คือมันนอนอยู่ในรถแล้วก็วิ่งขึ้นมา

คนเขาก็เห็นเนอะ ฮะ ไหลอะไร ไม่ เขาเรียกเวลาผีตากผ้าอ้อม เธอต้องตึกระวัง หลับไหลนะเขาบอกช่วงอย่างเงี้ย ไหลตาย อะเธอ ที่เขาไป คือยังไงผ

กว่าเธอจะตั้งสติได้ก็ประมาณสักหกโมงครึ่ง
เชื่อไหมทุกวันนี้นี่คือไม่ได้โกหกเลยนะ
หลับปุ๊บ ตื่นตีสองตีสองครึ่งเสร็จแล้วก็นอนไม่หลับไปถึงตีห้า
แล้วหลับอีกทีแล้วตื่นมาหกโมง
อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนเนี้ยตื่นนะเมื่อก่อนหลับตี
หลับห้าทุ่มตื่นตีห้าครึ่งแต่นี้ไม่ละ
คือกลายเป็นตื่นมาตีสองแล้วก็ หนึ่งคือไม่รู้มันแก่ไม่ยอมนอน
กับสองเนี่ยมันเครียดเพราะตื่นขึ้นมาปุ๊บนะ
มันจะมีแต่เรื่องพวกนี้โควิดอยู่ในหัว

คือมันไม่ใช่ประเด็นนั้นนะดิของผมนี่แบบตื่นขึ้นมานะ
สมมติผมลืมตามาปึ้งไม่ได้คิดเลยนะไม่ได้ลึง home isolation ตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้ง วิ่งอยู่ในหั วเลยhome isolation อยู่อย่างเงี้ย Home isolation อยู่ในหัวด้วย
อนไม่ได้เครียด เธอไปลงทะเบียนแล้วหยอดกัญชา แล้วมีมีอยู่วันหนึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ย ตื่นขึ้นมาแล้วสั่น หนาว ปิดแอร์แล้วก็นอนสั่นสั่นสั่นแบบที่เป็นไข้แบบก็ หมดแล้วอะไร หนาวเฉยเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่
มาวัดก็ไม่มีไข้ไงแต่เครียด ตอนฉันทำรายการเช้าฉัน
เป็น ตอนรายการเช้าจะเป็นว่าเราจะต้องทำตามตารางชีวิตให้ตรงตรงตรงตรงตรงตรงตลอดเดี๋ยวก็ดูนะถึงจุดหนึ่งปุ๊บเธอจะอู้ฉันขอนอนตื่นสายอ๋อแต่เธอนอนตื่นสายมาบ่อย
มันไม่ได้เป็นอย่างที่มดดำพูดมันมันคนละกรณี

เออของผมนี่เป็นอยู่ในภาวะของความเครียดผมไปคุยกับหมอจิตแพทย์แล้ว
แล้วจะนอนแล้วนอนไม่หลับแล้วมันก็จะมาหลับง่วงช่วงนี้ใช่ไหม มันเออ
มันจะง่วงช่วงถึงสองทุ่มใช่ไหมล่ะ
พอมันง่วงเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ได้นอนนะ
คือจะไปนอนอีกทีคือประมาณนี้ห้าทุ่ม

แล้วก็นอนไม่หลับไปถึงตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย เสาร์อาทิตย์เป็นไหมคะ
ผมต้องกินยาทุกวันกินยาแก้ปวดหัวทุกวันปวดหัวมากเลยอะ
ตอนแรกนึกว่าแบบวันจันทร์ถึงศุกร์แบบพี่ต้องทำรายการทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
พอเสาร์อาทิตย์อาจจะแบบมีเวลาได้พักแบบสมองบ้างอะไรอย่าง
หมอบอกว่าคุณหนุ่มก็ต้องระวังนะคือ ซึมเศร้าเนี่ยมีเก้าข้อ
ถ้าเป็นห้าข้อถ้าเข้าเก้าข้อนะถ้าเข้าห้าข้อคือเป็นซึมเศร้า

แต่คุณหมอบอกว่าผมอาจจะยังไม่ถึงซึมเศร้าแต่

น่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนหาหมอ ไม่เหมือนกันนะคำว่าวิตกกังวลอย่างที่เราพูดเล่นกันทุกวันวิตกวิตกจริตไม่ใช่ อันนี้มันอยู่
อันนี้เป็นโรค เป็นเป็นเหมือนแบบเคมีในสมองมันหลั่งมาผิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ เออไม่ได้อย่างนั้นอย่างอย่างที่พูดเล่นกันนะ โรคเลย
หมอให้พี่ทำไงคะตอนนี้ หมอก็บอกว่า ให้พยายามแบบปล่อยวางอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ให้ทำใจแบบว่า
ให้พยายามทำดูซีรีส์ดูอะไรทำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าไม่ เปลี่ยนอย่างอื่น
เลยจริงนะปกติจะเถียงนะแต่ถ้า

เหงื่อออกอะหาย จริงๆแต่แน่นอนอีกสิ่งหนึ่งความหวังของพวกเราก็คือวัคซีนคนหนึ่งที่ออกมา รณรงค์ว่าโอเคจะเป็นคนนำวัคซีนเข้ามาตอนนั้นใช่ใช่
เราเป็นข่าวกันหลายคนก็คือหมอบุญหมอบุญเนี่ยก็คือ เครือธนบุรีทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็วันนี้ใน
หมอบุญเขาออกมาพูดแล้วว่าเขาไม่ได้หรอกค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผิดหวังแล้วล่ะ ไม่ได้ไฟเซอร์ไม่ได้
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาเลยนะครับ
ที่เป็นหน่วยงานนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์อันนี้คือที่เขาคุยอย่างนั้นนะฮะ ต่อมาวันเดียวกันเนี้ยโฆษกกระทรวงกลาโหมพลโทคงชีพตันตระวานิชเนี่ยนะครับเขาออกมาปฏิเสธข่าว ก็คือทางกลาโหมออกมาปฏิเสธข่าว แล้วก็ยืนยันว่ากระทรวงกลาโหมและหน่วยงานในสังกัดไม่มีแผนหรือความตกลงร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชนในการสั่งซื้อหรือนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์แต่อย่างใดเลย นะฮะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงกลาโหมก็ยังไม่

ตอนนี้เขาก็บอกเขายังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง

เข้ามาช่วยประเทศชาติให้พ้นวิกฤตโดยเร็วที่สุด
อันนี้คือสิ่งที่ธนบุรีออกมาแถลงการล่าสุด

เรื่องนี้จะต้องเพราะว่าครั้งนั้นคุณอุ๋ย
รู้สึกไทยรัฐนิวโชว์เราได้เสียงสัมภาษณ์

ตอนเราทุกคนพยายามจองอะจองไหมล่ะ

ถ้าสมมุติไม่ได้ถามเท่าที่โทรไปถามนะฮะ

กรณีของคุณแม่ท่านหนึ่งนะฮะ
คือใจสลายนะครับ
เพราะว่าทางลูกชายเนี่ยปวดท้อง

คือเสียชีวิตอยู่บนรถเข็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

ก็คือหลังจากที่ยอดป่วยโควิดเนี่ย

ไปส่งโรงพยาบาลเมื่อวันที่สองสิงหาคม

พาลูกไปถึงโรงพยาบาลประมาณสามทุ่มครึ่ง

บอกไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้

เพราะน้องทนไม่ไหวตาลายหายใจไม่ออก

เราเข็นลูกไปเข้าห้องน้ำสามรอบ
ทุ่มลูกคอตก
เรียกมาดูเอาเครื่องวัดความดันมาวัด

ถามคุณแม่บอกว่าหลับหรือเปล่าเพลียหรือเปล่า
เราถามทำไมวัดไม่ขึ้น
เขารีบเข็นลูกเข้าไปปั๊มหัวใจสุดท้าย

ถ้าคนคนนั้นเป็นลูกเป็นหลาน

คงยังช่วยเหลือชีวิตเขาเอาไว้ได้

พอลูกตายก็พากันเดินออกมาดู
คนที่นอนรอหน้าห้องฉุกเฉินก็เต็มไปหมด

สำหรับคนที่เขาใกล้ตาย

ไม่ใช่ปฏิเสธแล้วบอกว่าให้รอไปก่อน

สำหรับคนที่อยากรู้โรงพยาบาลนะคะ
ก็คือโรงพยาบาลหนึ่งแถวคลองศาลครับ

ในใบบรณบัตรบอกว่าระบบไหลเวียนโลหิต

คือแม่เนี่ยพาไปนั่งรอนะฮะ
ชีวิตอยู่บนรถเข็นอะ สามทุ่มถึงห้า
คือแต่ว่าไปหาแล้วพอดี
คือหนึ่งอนุมานได้ว่าอาจจะมีคนไข้เยอะที่เป็นโควิด
แต่คุณแม่ก็บอกคุณแม่ก็เข้าใจว่าคนไข้เยอะ

ทำไมถึงไม่มีคนมาดูทั้งที่เรียกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรื่องอยู่ประมาณอย่างเงี้ยฮะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ สงสารอะ ไปที่อเมริกากัน ค่ะ
ใช่วันนี้เรียกว่าสหรัฐก็ระทึกกันเลยทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุกาดยิงอะนะคะ
ที่ทางเข้าอาคารกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเพนตากอนเนี่ยค่ะ
ก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
ขณะที่มือปืนนั้นถูกวิสามันฆาตกรรมในที่เกิดเหตุ
โดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่หน่วยรักษากฎหมายสองราย
ที่ไม่มีอำนาจให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะคะ
ระบุบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกแทง
และยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด
บอกว่าเหตุยิงกราดครั้งนี้นะคะล่าสุดเนี้ยเกิดขึ้นที่บริเวณท่ารถประจำทาง
โดยภายหลังเกิดเหตุก็มีการประกาศปิดพื้นที่ชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่กัน
แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าควบคุมพื้นที่ก่อนที่จะมีคำสั่งยกเลิกการปิดพื้นที่เกือบทั้งหมดยกเว้นในจุดที่เกิดเหตุในเวลาต่อมา
โดยในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีเจ้าหน้าที่จำนวนสองรายได้รับบาดเจ็บ
ปีผ่านมาก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงที่เดิม
บอกว่าพี่หนุ่มอาการนี้เป็นวัยทองหรือเปล่า
เพศชายอะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้รอช้านะครับ
หลังจากที่น้องแนะนำมาว่าเป็นวัยทองหรือเปล่า
พี่เข้าไปดูเลยตอนนี้เปิดเลยนะฮะ
เขาบอกสิบวิธีสังเกตตัวเองของผู้ชาย

หนึ่งเลยนะฮะอันดับหนึ่งมีความต้องการทางเพศลดลง

สาม ความแข็งแรงและอดทนลดลง

ค่ะ ห้าความสนุกสนานในชีวิตลดลง

รู้สึกเศร้าและไม่ค่อยพอใจในบางเรื่อง

แหมอันนี้มันก็ตอบยากนะ ตอบ
ตอบเองในใจตอบเองในใจตอบในใจอะ
ความสามารถในการเล่นกีฬาลดลง

แปดข้อแล้ว งั้นพี่ไปถาม
หมอใหม่ พี่ตอนนี้ ไม่ต้องถามพี่โทรคุยแล้ว
ที่บอกเป็นฮอร์โมนเพศชาย สิบวันละทาได้สิบวันละ
ก็ก็ดีขึ้นจากตอนแรก

ทาหน้าท้องแต่เมื่อก่อนแต่เมื่อ
คือพี่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อน
ตอนนั้นหมอให้มาแล้วก็ทาตรงหน้าขาเนี่ย
ทาที่ขาอย่างนี้ทาอย่างนี้ทาข้างนี้ทาข้างนี้
แต่อันใหม่เนี่ยคือคุณหมออีกท่านบอกให้ทาตรงหน้าท้อง

แล้วพี่จะมีน้องไหมเนี่ย ไม่ใช่ของพี่อืมเนี่ยเราเนี่ย
โอเคขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเข้ามานะครับ
พักสักครู่ช่วงหน้าโค้ชเชได้ชื่อไทยแล้วนะฮะ ค่ะ

ยังคงมีน้องๆส่งข้อความมาคุณพระดำเยอะมากเลย
น้องสายลมที่พันวงกลมก็บอกเครียดสะสมค่ะ
พ่อต้องออกกำลังกายบ้าง นะฮะคุณ คุณคัสต่ออมรลาอะไรนะอมราหลับตื่นตื่นแบบพี่หนุ่มเลย ออก กำลังกายเป็นแพนิคหรือเปล่านะคุณเลวินถา นะครับบอกพี่หนุ่มมีอาการไวทองแน่ จริง อ๋อ
คุณจำเรียงบอกพ่อปล่อยวางนะพี่หนุ่ม เสร็จปุ๊บสารเคมีในสมองไม่สมดุลให้กินยาคุณบ่าวเท่า
บ่าวเท่าก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่คุณละเรื่องว่ะ

อะไรเนี่ยสุราสถานแถวทองหล่อไม่เปิดบริการ
งั้นจะชวนลูกพี่ไปคลายเครียดสักคืนสองคืน
ลูกพี่เครียดถ้าเจอลูกพี่ไป

วันนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้สาระอะไรเลย

โทษด้วยนะฮะ ก็นี่แหละครับส่วนใหญ่แล้วก็
คนนี้ถามบอกว่าคุณทาริคาริชาญทาริชาญ

ก็มีบางคนตอบบอกว่าบางข้อตอบในใจ
บางคนก็ต้องตอบในใจเปล่าวะมันข้อตอบออกสื่อไม่ได้ นะอ่าโอเคก็ ไม่แต่วิ่งเอาเหงื่อออกวันละครึ่งชั่วโมงอะหายหรือ
นะแต่มีคนบอกว่าหาย มี

งจี้นะตอนนี้นะแต่ก่อนระหว่างโทร

ไปดูเรื่องของโค้ชเชสักนิดหนึ่งนะฮะโค้ชเชได้ชื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะฮะ
ถึงการขอเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยของโค้ชเชเชยองซอก
หลังจากสร้างผลงานพาน้องเทนนิส
คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยนะฮะ
ในโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ บอกว่า
หลังการกักตัว สิบสี่ วันที่ภูเก็ตนะฮะโค้ชเชจะขึ้นมากราบสมเด็จธงชัยนะครับ
ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะฮะตนเองก็ได้ให้ท่านเองตั้งชื่อไทย

อย่างที่เจ้าตัวเองปรารถนา ชัดชัยเห็นไหม

เชนี่เขาขอเรื่องสัญชาติมาหลายครั้งแล้วเนาะ
ตั้งแต่แข่งขันโอลิมปิกครั้งที่แล้วป่ะ

ตอนนี้เขาได้สัญชาติไทยแล้วล่ะแล้วก็สมเด็จธงชัยเป็นคนตั้งชื่อให้ เคยลืมอะไรไว้ ครับ

เย็นอย่างเงี้ย ฮะเอาโทรศัพท์มาไว้ในตู้เย็น ไม่ใช่บางทีคุยแล้วก็วางแล้วก็หยิบของแล้วบางที

ของหนูถ้าหาโทรศัพท์ส่วนใหญ่นู่น อยู่ในแบบว่าตู้เสื้อผ้าบางทีตอนใส่เขาวางเอาไว้ดูนู่นดูนี่ จีจี้เป็นไงบ้างคะคุณ ค่ะพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มดพี่หนุ่มพี่เมย์ค่ะ
มีแฟนส่งมาถามกันอยู่เรื่อยว่า
ปกติทุกอย่างค่ะกินกินเยอะมากกว่าเดิมค่ะ

ไม่แล้วตรงตรวจตลอดใช่ไหมฮะตรวจไหม

ติค่ะ อ่าแล้วแล้วตัวของของของพนักงานขับรถคือตอนนี้เป็นยังไงฮะ
คือรักษาเรื่องอยู่หรือยังไงตกลงติดใช่ไหม ก็คือก็คือติดติดโควิดค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อ่า home isolation อยู่ที่บ้านค่ะ เออตัวเธอเองก็กักตัวมา
นี่อาทิตย์หน้าก็มาได้แล้วมั้ง มาวันไหนแองจี้จะกลับมาวันไหน วันที่สิบ
คุณแม่จะกลับสู่สังเวียนที่นั่งตรงนั้นวันที่สิบค่ะ อ่าวันที่สิบนะ
วันที่สิบเธอก็กักตัวอยู่แต่ในห้องเลยเหรอ จริงๆคุณแม่ไม่ได้ไปไหนเลย
คิดถึงตอนคุณแม่ที่โดนตอนนั้นรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ไปไหนจริงๆคุณแม่
ก็ส่วนมากก็นั่งสมาธิสวดมนต์ค่ะ เอาคุณแม่จริง ตอนนี้แองจี้ท่องโลกออนไลน์อยู่ จริง
ดูโทรทัศน์ด้วย ค่ะแล้วก็แล้วก็ยังดีค่ะมีโอลิมปิกให้เชียร์ค่
แล้วก็ดูรายการ ค่ะคุณแม่ นางชอบดูกีฬา ฟุตบอลนางก็ดู
ส่วนมากก็นั่งตอนนี้ก็นั่งดูเนี่ยค่ะข่าวใส่ไข่แล้วก็พยายามอยากจะตอบมากคุณแม่ในในแชท
อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมเดี๋ยวเธอก็จะกลับมาแล้วอีกเนาะ
อีกกี่วันมาที่สิบเลยเหรอวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สี่ วันนี้วันที่สี่ค่ะ
วันที่สี่คุณแม่ครบสิบสี่วันวันที่สิบค่ะ เออ ก็
ตอนนี้ก็ทำงานผ่านออนไลน์คุณแม่ เนาะก็กักตัวอยู่ที่ห้องนางนั่นแหละ
นางก็ยังมาทำงานไม่ได้ต้องอีกวันพุธหน้าเลยเนาะ อังคารหน้าวันที่สิบครบพอดีใช่ไหม
ประมาณสิบเอ็ดไหม แต่ก็เข้าใจสถานการณ์และสภาพแวดล้อมคุณแม่
เพราะว่าขนาดรอบที่หนูอยู่นี่คือเงียบเงียบคุณแม่ เงียบจริง
แล้วก็คนก็เริ่มเป็นพยายามเปิดดูแอปพลิเคชันที่มันเตือนว่ามีใครขอความช่วยเหลือคุณแม่
หูแดงเยอะมากคุณ แม่ตกใจ จิต้า จิ จิต้าจิ ต้า เออจิต้าของอ่า อีกอันหนึ่งค่ะจิต อาสานั่นแหละ คือตอนนี้มาใหม่คือคนขอความ ช่วยเหลือคือ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ให้ฝึกว่าถ้าสมมุติเป็นปุ๊บอยู่บ้านยังไงใช่ไหมล่ะ
หรือกักตัวอยู่บ้านยังไงอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่จริง
ริง อืม ใช่ค่ะคุณแม่แล้วก็พยายามดูว่าเอ๊ะตรงไหนคือมันสีแดงแดงคุณแม่แดงเยอะมาก
ก็จะได้หลีกเลี่ยงกันตรงนั้นเนอะ

อยากจะบอกว่ารักข่าวใส่ไข่แล้วก็รักหนูไปนานๆนะคะ
เดี๋ยวหนูจะกลับไปทำหน้าที่ค่ะหนูคิดถึงตรงตรงนั้นมากเลยคุณแม่

ดูแลสุขภาพค่ะแองจี้ โอเค

มีข่าวเขาแปลกอยู่จากมณฑลเจียงซู
เช้าวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาตื่นเช้ามา
ก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนปกติเนี่ยนะครับ
เคยง่วงสุดแล้วแบบหลับตาแปลงฟันเคยเป็นไหม
เป็นเป็นอันนี้มีบ้างบางวันเช้ามืดเลยไงต้องแบบ
แต่ปรากฏว่าคนนี้อาจจะแปลกกว่าคนอื่น
เผลอกลืนแปลงสีฟันลงคอเนี่ย
มันไม่ได้เล็กนะมันปือกลืนไปได้ยังไงอะ ทำไมอะ
แล้วปรากฏว่าพยายามนำมันออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จ
เพราะเขาง่วงไงแล้วก็แบบแปลไปมาแล้วมันลงคอได้ไง
ยังไม่รู้เหมือนกัน จึงจำเป็นต้อง กลืนลงท้อง
ต่อมารู้สึกว่านึกออกไหมแปลงสีฟันมันอยู่ในท้อง
มันก็ไม่สบายตัวอะไรไปอยู่ในท้องอะ
ก็เลยรีบขับรถมาที่โรงพยาบาลครับ

แค่แปลงสีฟันในที่สุดจะต้องผ่าตัดกระเพาะอาหารอย่างเร่งด่วนเลยฮะ
แพทย์ก็เอายาสีฟันแปลงสีฟันเนี่ยออกมาได้ในที่สุด
ซึ่งแพทย์แนะนำว่าถ้าเผลอกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย
การเข้าพบแพทย์คือทางเลือกที่ดีที่สุด
แม้ว่าความเชื่อโบราณจะบอกว่าการกลืนข้าวหรือน้ำส้มสายชูมันช่วยได้

แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าอะไรที่มันใหญ่เกินเนี่ย

แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวได้เลยนะ
โชคดีที่เอาออกมาได้แล้วมันปลอดภัยเนาะ ฮะอืม
ไปดูเรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะ
วิธีการทดสอบความเชื่อใจของแฟนคุณ
นี่เป็นนุ่มรัสเซียนะคะเขาก็เป็นแบบว่า
ขณะที่เขากำลังขับรถเบลเล่ผ่านกรุงมอสโคค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการมัดตัวแฟนสาวเขาเอาไว้บนหลังคารถ
พร้อมกับปิดปากของเธอเอาไว้
ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นคือหนึ่งในบททดสอบความเชื่อใจ
ที่ทั้งคู่นั้นกำลังทำร่วมกันทำแบบนี้นะคะ
โอ้ โ ห Видимо, чтобы случайные прохожие не услышали, насколько.
โดยการกระทำดังกล่าวนั้นต้องบอกว่าเป็นการกระทำที่อันตรายเป็นอย่างมากค่ะ
ต่อมาโคเซนโคก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวแบบ
ประชดประชันบอกว่าผมขอโทษแฟนผมก็ขอโทษด้วย
แน่นอนว่าการขอโทษดังกล่าวนั้นไม่ใช่จุดจบสำหรับการกระทำที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้นะคะ
เพราะว่าหน่วยตรวจการจราจรแห่งรัฐมอสโกก็มีการออกมาชี้แจงว่าพวกเขานั้นกำลังดำเนินการสืบสวนอยู่
ทั้งนี้เนี่ยยังพบว่ารถเบลเล่คันนี้เนี่ยยังติดค่าปรับอีกหกสิบแปดครั้งค่ะ
ก็คือเอารถคันนี้ไปทำนู่นทำนี่แล้วมีค่าปรับติดอยู่ที่รถคันนี้อีกเยอะเลย
โอ้โหแต่เชื่อใจอย่างนี้ไม่เอานะ
ก็ วิธีพิสูจน์อย่างนี้ก็ไม่ต้องพิสูจน์ดีกว่าไหม น่ากลัว
เออเนอะ เอาไป อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้
ในช่วงนี้ต้องบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
มันส่งผลกระทบกับเรียกได้ว่าเกือบทุกคนหรือหลายคนเลยล่ะ
หลายอาชีพโดยเฉพาะตอนนี้คนที่ได้รับผลกระทบที่สุดน่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร
นี่มีคนถามบอกผมเอาอะไรนะคุณนางฟ้าคันนายาวชื่อ
ถามว่าเอาที่ฉีดโซฟามาฉีดมือเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นที่ฉีดแอลกอฮอล์อย่างนี้เวลาผุดมันกดทีนึงมันอย่างนี้ เนี่ย เป็นอย่างนี้อ๋ออ๋อ
ได้เลย อ่าเนี่ยอันนี้ของเพื่อนผมทำเอง นะ ของแปดแปด อ๋อ

บินลัดฟ้าไปสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปซานฟรานซ์

ดิวอริสรานี่ก็บอกโอ้โหนี่กุมมือแฟนไฮโซเนี่ย
บินลัดฟ้าสู่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ดาราไปอเมริกากันเยอะเนาะ ครับ
ก็แบบหลายคนก็ไปวุ้นเส้นก็ไป
ไปหานานาอะไรอย่างเงี้เห็นในไอจีนางนะ
เขาบอกว่านี่แหละอย่างดิวอริสรากับเซบาสเตียนรีเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยบินลัดฟ้ามุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกาแบบสองต่อสองเนี่ย
พร้อมกับโพสต์ภาพถ่ายโมเมนต์ของการเดินทางเนี่ยนะฮะ
ที่อบอวนไปด้วยความรักบนอินสตาแกรมเรียกว่าหวาน
ตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยแหละงานนี้ทำเพื่อนพ้องคนวงการบันเทิงแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวช็อตมุ้งมิ้งของทั้งคู่อย่างคึกคัก

มีหลายคน เผื่อไปเที่ยวด้วยอย่างนี้เห็นไหมพี่คริส นี่เขาอยู่ที่นู่นแล้วค่ะ อืมเนาะ นี่อะไรอะ
เขาลงแบบตัวสตอรี่ก็เป็นห้องพักที่โรงแรม
อะไรอย่างนี้นะคะไปทานสิทธิ์เครื่อง
ตอนที่ไปก็รู้สึกจะลงไปทางสิงคโปร์มั้งรู้สึกใช่ไหม
เหรอนางก็พักมันไปสิงคโปร์ก่อนแล้วก็ต่อไปทางโน้นอะไรอย่างเงี้ยอืม

เอาไปดูที่น้องพิมถากันบ้างนะคะ
หลังจากที่ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ท่ามกลางกระแสวิจารณ์
อย่างหนักมากเลยทีเดียวค่ะจากการที่ไม่ยอมกักตัว
ทั้งที่ตัวเองไปจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
โดยไทม์ไลน์เนี่ยพบเดินทางไปสถานที่ต่างหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูน
ทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับจังหวัด
ก็มีการมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อพื้นที่อำเภอแล้วก็เทศบาลเนี่ย
รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับพิมถานะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพถ่ายที่หน้าสถานีตำรวจภูทร ภูพิงราชนิเวศ

วันนี้พิมได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและเสียค่าปรับทางคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
จากนี้ก็ขอให้สัญญาว่าจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากขึ้น
แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนั่นเองค่ะ

ใช่วันนี้เห็น ข่าวเยอะเลย พี่ฝีไฮเท นี่คือเป็นนักร้อง ยุคยุคเก้าสิบถูกต้องไหม

คือเหมือนกับเขาแพ้แบบแพ้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกับแพ้อาหารทะเล
ลักษณะคล้ายอย่างนั้นนะฮะแล้วก็จะมีตุ่มน้ำเหลืองขึ้นแล้วก็ไม่หายนะฮะ

ซึ่งแบบคือดังมากนะฮะในช่วงนั้นนะครับ
เจ้าตัวเขาเปิดเผยมานะฮะว่าเมื่อสองปีก่อนแพ้อาหารทะเล
จากนั้นเริ่มมีตุ่มน้ำเหลืองขึ้นแล้วก็ไม่หายนะฮะ
หาหมอกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายโดยตุ่มนั้นลามไปเรื่อย
จนต้องใช้ผ้าก๊อตซับน้ำเหลืองตลอดเวลาทุกวันนี้
สิ่งที่กินได้ก็คือผักกับน้ำเปล่า
ส่วนสาเหตุของโรคเนี่ยยังไม่ระบุชัดนะครับ
ซึ่งวิธีรักษาแบบภูสาบำบัด
ก็คือใช้น้ำเย็นแล้วก็การใช้ผ้าเนี่ยนะฮะ
พันในการไล่น้ำเหลืองแล้วก็บีบเอาน้ำเหลืองเนี่ยออก

ซึ่งเป็นเพื่อนนักร้องที่เต้นมาด้วยกันเนี่ยก็บอกนะ
ขณะที่คนบันเทิงก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจำนวนมากนะครับ

ผมสงสัยเลยนะว่าจะเป็นเหมือนคุณเมฆหรือเปล่านะ

บอกว่าภูมิคุ้มกันพี่เมฆไม่ดีไม่ได้นะเมย์
วินัยไกรบุตรเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าเขาวิ่งได้ต่ำกว่ายี่สิบกิโลเขานอนไม่หลับ
คือออกกำลังกายทั้งวันเป็นคนที่แข็งแรงสุดอะไรอย่างนี้
แล้วทำงานได้ปกติจากจุดเริ่มต้นจากแผลเดียวแล้วก็มันลามไปทั้งหมดเลยอย่างนี้

วินัยไกรบุตรนี่คือแบบว่ารักษาตัวจนแบบว่าโอ้โหเงินหมดอะ
แต่คราวนี้ลักษณะคล้ายกันเลยแต่ก็เราก็ไม่รู้เพราะเนื่องจากพี่ผีที่รูปออกมาเนี่ย
คือคุมตัวหมด เออคุมตัวไว้หมดเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง
แล้วก็แต่เขาบอกว่าหนักมันเริ่มจากตอนนี้หลายคนเริ่มแพ้กุ้งเห็นไหม
แพ้กุ้งเนี่ยเขาบอกเริ่มจุดเริ่มต้นเหมือนกันเลยแพ้อาหารทะเล
คือ สงสารอะเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่ทัศน์พี่ทัศน์หน่อยคุณผู้ดำนะพี่ทัศน์หน่อยฮะ
ปกติแกก็จะเป็น โรคน้ำเหลืองเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นมานานแล้ว
และด้วยการที่แกไปทานข้าวทานอาหารทะเลด้วยทำให้เกิด มีการแพ้ขึ้นมา
ซึ่งซึ่งก็มันไม่มันก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าโรคนี้มันเกิดจากอะไร
แต่ว่าแกก็เหมือนกับทำใจได้นะก็คือถึงแม้ว่ามันจะโลกมันจะอยู่กับตัว
แต่ว่าจิตใจแกก็ยังเข้มแข็งอยู่พี่ผีเขายังมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ

เราต้องส่งกำลังใจให้พี่ผี
ป่ะเริ่มจากอาหารทะเลจริงพี่ทัศน์บอกว่าเริ่มจากอาหารทะเล
ว่าแพ้อาหารทะเลแล้วก็เริ่มเริ่มมีโรค
เขามีโรคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหลืองอยู่แล้วเห็นที่พี่ทัศน์บอกมาสักครู่นะคะ
ซึ่งจริงแล้วโรคภูมิแพ้นี่มันสามารถลามไปได้อะไรเยอะแยะเหมือนกันเนาะ
ใช่นะก็ ขอให้หายเร็วๆนะครับ คือแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณผีเองเนี่ย ใช่
บรรยายเอาไว้นะก็คือบอกว่า เขาจะไม่ยอมตายเขาจะสู้เขาจะสู้
แล้วก็ ตอนนี้เขาใช้เหมือนกับบำบัดด้วยการนั่งสมาธิ ก็ผ่อนคลายได้ เนี่ยนะฮะ
คือเห็นไหมที่เขาเขียนไว้เนี่ยฉันเพิ่งเข้าใจว่าการฝึกปฏิบัติ
ภาวนาสมาธิมาตลอดเวลาเกือบยี่สิบปีเนี่ยช่วยฉันได้พ้นจากทุกข์ของเธอ
เขาเรียกไอ้โรคเนี้ยว่าเธอ อ่าคำว่าเธอหมายถึงโรคที่เขาป่วยอยู่แล้วเหมือนกับเขาว่า
ถ้าเธอไม่ไปจากฉัน ฉันก็อยู่ร่วมกับมีความสุขกับเธอ
ตอนนี้เขารักษาอยู่ด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย ตอนนี้เขาก็รักษาอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้กับ
คุณผีนะครับหายเร็วๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะฮะ เนี่ยผมขอบคุณสำหรับทุก

ค่ะ โอบี เจ เนี่ยขอบคุณครับโอ บี เจ
นะฮะโอเคนะฮะ
ช่วงหน้าโมมนชนกเปิดตัวแฟนแล้ว

ฉีดวัคซีนให้กับทุกคนที่เข้ามาทำงานกับเขา

ก็มีการเรียกร้องให้คนทำงานในกองถ่ายเนี่ย
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

แล้วก็เสี่ยงทำให้เธอตกงานก็ตามนะคะ
กล่าวในวีดีโอหาเสียงเพื่อชิงตำแหน่ง
ก็คือสมาคมนักแสดงแห่งสหรัฐอเมริกา
เธอบอกว่าเธอเนี่ยจะไม่ทำงานในโปรเจคที่แอตแลนต้า
จนกว่ากองถ่ายทั้งหมดจะฉีดวัคซีนโควิด
มันน่าขันที่พวกเราต้องไปทำงานในสถานที่ที่พวกเราไม่ปลอดภัย
ฉันกำลังยืนหยัดเพื่อพวกเราทุกคน
กำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนกันยายนนี้
ซึ่งยินยอมให้โปรดิวเซอร์มีทางเลือก
ให้ต้องมีการฉีดวัคซีนแก่นักแสดงบางคน
แล้วก็ทีมงานที่ต้องทำงานใกล้ชิด
ก็เหมือนกับเราตอนนี้ก็คือพยายามไล่ฉีดวัคซีนในกองถ่ายให้หมดก่อนเนอะ
เปิดกล้องลำบากจริงเพราะว่าคนเวลาอยู่ในกล้อง

คนบางทีเป็นร้อยคนอย่างนี้ค่ะ
คนจำนวนเยอะเวลาไปทำงานมันก็นะ
เนี่ยอันนี้ล่าสุดเนี่ยคุณมดดำมีข่าวลงมา
ก่อนขอฉีดเข็มสามอ้างผู้ใหญ่ให้

เอาข้าวมาให้นะฮะก่อนขอฉีดเข็มสามอ้างผู้ใหญ่จึงต้องยอม

ซึ่งไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์มาฉีดด้วยนะครับ
บอกวันที่สี่สิงหาเนี่ยจากกรณีที่กำลังเป็นที่สนใจ

โดยเฉพาะมีบุคคลใช้อภิษฎอ้างผู้หลักผู้ใหญ่

สร้างความเอือมระอาให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก
ทั้งที่บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า

นอกจากนี้ยังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อย

ภายในศูนย์รับฉีดวัคซีนหอประชุม
ศรีวชิราโชธมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าววันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา

ได้นำเอาเข้ากล่องเนี่ยนะฮะมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ด่านหน้า
หอประชุมโทษที่ด้านหน้าหอประชุม
จากนั้นนะครับได้เดินเข้าไปขอเจ้าหน้าที่เพื่อฉีดวัคซีนเข็มที่

เพราะบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีรายชื่อมารับวัคซีน
เนื่องจากก่อนหน้าได้ฉีดวัคซีนครบไปแล้วสองเข็ม

แต่ภายหลังมีการอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถปฏิเสธได้
จึงได้ฉีดเข็มที่สามให้นะครับพร้อมกับเพื่อนที่มาพามาอีกสองคน

ซึ่งสองคนนี้ก็ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่อย่างใดด้วยนะครับ
โดยมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับทั้งสามคนไปแล้ว
เจ้าหน้าที่คนเดิมยังกล่าวต่อบอกว่าก่อนหน้าจะเป็นข่าวโด่งดัง
มีบุคคลลึกลับเป็นชายโทรศัพท์มาหาเจ้าหน้าที่

เพื่อขอรับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเช่นเดียวกัน
ซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นคนกว้างขวาง
และเป็นผู้ที่รู้จักของคนจังหวัดพิศนุโลกดี
แต่ปรากฏว่าหลังมีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเข็มที่สาม
ทำให้ชายบุคคลดังกล่าวนั้นเงียบ

เขาให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเนาะตอนนี้เนาะ อันนี้คือพอดีพอดี

ผมขออนุญาตเอ่ยนะผมอ่านจากข่าวสด

แม่เบี้ยเมื่อวานนี้คนพูดเยอะมาก
บอกว่าเฮ้ยเป็นแบบว่าละครใหม่
แบบเจเนอเรชั่นของช่องเจ็ดอันใหม่ที่แบบว่าแซ่บจริง

อาจจะแบบว่ามีแบบแนวอีโรติกนิดนึง
สนองนิดเอสุภาชัยเหรอเธอ
หลวงพี่เอเขาชอบบทประพันธ์ด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีการอธิบายใช่รถเมย์ซ้ายพี่เอสเอสกันตะพงแล้วก็น้องนาวที่สาน่านี่
เมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์เอ่ยในโลกออนไลน์มีการแชร์หมดเลยเกี่ยวกับแม่เบี้ย
ว่าเฮ้ยช่องเจ็ดเดี๋ยวนี้แรงได้ขนาดนี้แล้วแบบว่าเป็นเหมือน
แต่มันก็ไม่ได้โป๊มันก็ไม่ได้เห็นอะไรถูกต้องไหมฮะ แต่มันเป็นภาพเป็นซีนที่สื่อออกไป ใช่แต่ว่าก็
เป็นความรู้สึกแบบนั้นคนนี้น้องจินนะคะจินนะ

ใช่ เล่นเป็นน้องชายรถเมย์ในเรื่องอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบประมาณอย่างนี้แหละในละคร
แต่ผมเห็นในข่าวเขาเขากำลังพูดกันถึงเรื่องอะไรนะกัน
เหมือนเป็นภาพเป็นเป็นไม่ใช่ดิเป็นผู้ชายขอโทษนะช่วยตัวเอง

ช่วยตัวเองเอาง่าย ช่วยตัวเองในในในละคร ได้อยู่เดี๋ยวนี้ได้อย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่ ก็คือ มันไม่เห็นภาพใช่ไหม

หน้าแล้วก็มือแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกอะไรประมาณอย่างนั้น เอา ไม่เข้าใจ ผมไม่ได้ดูไง จริง ฉากเนี้ย ประมาณอย่างนั้นก็คือ

แบบว่าจินตนาการคือแบบมาหาเมียแล้วเมียหันหลังให้
เชื่อว่าตอนนี้โทรศัพท์รุ่นนี้กำลังแพง

เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้อะไรนะเอ่อ

นี่ นี่ แค่นี้รูปนี้แหละเมื่อวานที่เห็น ไม่ไม่ไม่
แต่ว่ามันก็มีแบบคือมันต้องดูเรื่องราวทั้งหมดแหละ
แม่เบี้ย แม่เบี้ยแม่เบี้ย เราไปดูโบมนชนกก่อนหรือกัน
ตอนนี้นางกลับมา in love โลกสดใสอีกครั้งหนึ่งหลังจากชาวเน็ตตาดีเนี่ยไปเห็น
ภาพฟุ้งฟิ้งของเจ้าตัวเนี่ยกับหนุ่มหล่อหน้าตาดีนั่นก็คือวีจิราวัฒน์
ซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเอง
แถมยังมีดีกรีเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโค้ชของยิมบ็อกซ์
สิบสองอะ อันนี้ นะครับ อื ม
โดยงานนี้ต้องรอสาวโมออกมาเฉลยว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันหรือเปล่า
นี่ก็เป็นรูปนี้ออกมา นะฮะก็เลยบอกเอ้ยคนนี้แหละน่าจะเป็นแฟนใหม่โมหรือเปล่า ค่ะ
แล้วสรุปเมื่อวานของตูมตามมาใช่ไหม ตูมตามเออไม่รู้แต่ตูมตามฉันว่าไม่รู้ไหมไม่เห็นจะพูดแต่เขาทำเป็น

โชคดีที่ทูลหัวของบ่าวเล่นเป็นไหมแก้ว

หลังจากเครียดมาเนี่ยเห็นไหมได้หัวเราะด้วย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่นะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ